คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลจะมีการประชุมกัน
เพื่อที่จะมีการปรับแก้มาตรารายมาตราสำหรับร่างรัฐธรรมนูล
เพราะเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นการปิดรับเรื่องของการแสดงความคิดเห็น
จากภาคส่วนต่างวันสุดท้ายแล้วค่ะ
ซึ่งอาจารย์มีชัยบอกนะคะว่า
ยินดีปรับยินดีแก้ถ้าเป็นผลดีกับบ้านเมืองค่ะ
นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

กรทพร้อมมากที่จะปรับแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
ตามข้อเสนอแนะของแม่น้ำสี่สายแล้วก็ฝ่ายต่าง
ถ้าหากว่าการปรับแก้นั้นจะส่งผลดีต่อบ้านเมือง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด
คือหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
แต่ว่าในข้อเสนออื่นยังไม่ขอตอบตอนนี้
เพราะว่ายังไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อท้วงติงมาตราเจ็ด
ข้อเสนอให้รัฐสภาหรือองค์กรใดเข้ามาแก้วิกฤตทางการเมือง
หรือจะให้มีองค์กรในลักษณะคณะกรรมการ
ยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติหรือเปล่า
อาจารย์มีชัยบอกว่าขอดูรายละเอียดก่อนเดี๋ยวค่อยมาตอบ
ถ้าไม่มีใครเสนออะไรเนี่ย
เราจะไม่เพิ่มอะไรเว้นแต่เราพบว่ามันตกหล่น
เราจะไม่เพิ่มอะไรที่เป็นสาระสำคัญเว้นแต่มันตกหล่นไป
แต่ส่วนที่จะไปเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ
จะมาจากการที่มีคนเขาเสนอมา
แล้วถ้าการเสนอนั้นเป็นการเสนอที่ที่มีเหตุมีผลมันจะดีกับบ้านเมือง

ต้องไปถามว่าแล้วเดิมใครเป็นคนพิจารณา

ก็เดิมเราไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ได้เปลี่ยนอะไร
เดิมมันเป็นใครเป็นคนพิจารณาเราก็ให้คนนั้นพิจารณา

ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ค่ะอาจารย์มีชัยก็บอกแล้วว่า
กรทเตรียมพิจารณาปรับแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลเป็นรายมาตรา
ตามข้อเสนอแนะของแม่น้ำสี่สายแล้วก็ฝ่ายต่างที่ยื่นมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อย่างเช่นที่อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หกสิบเอ็ด คน
ข้อเสนอแนะให้แก้ไข เก้า ประเด็น
โดยเฉพาะเรื่องการเพิ่มอำนาจให้รัฐเป็นใหญ่
ลดอำนาจการมีส่วนร่วมของประชาชน
นอกจากนี้ก็มีข้อเสนอของสนชแล้วก็สปสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปทนะคะ
เรื่องการปฏิรูปที่ควรบรรจุไว้ในร่างรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ด้วย
ส่วนทางด้านของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศก็เตรียมนัดรวมตัวกัน
ด้านหน้ารัฐสภาวันพรุ่งนี้
เพื่อที่จะยื่นข้อเรียกร้องขอให้แก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
ทั้งเรื่องการที่รัฐต้องจัดงบประมาณให้เพียงพอให้กับจังหวัดอำเภอ
เพื่อสามารถจัดทำแผนและงบประมาณเพื่อพัฒนาพื้นที่ของตัวเองด้วยค่ะ